แม่เนยโชติกาปกติเนี่ยเรานำเสนอเรื่องราวน่ารักของน้องอาคินกับน้องลลินให้คุณผู้ชมได้ดูอยู่อย่างต่อเนื่อง
แต่คราวนี้ขอเสิร์ฟความน่ารักของแม่เนยกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แม่เนยนี่อยู่บ้านนอกจากจะทำอาหารใช่ไหมเข้าครัวออกกำลังกายเลี้ยงลูกแล้ว
ช่วงนี้คุณแม่สาวสวยสายแฟร์อย่างแม่เนยขอทำคอนเทนต์สนองนี้ตัวเองนิดนึง
คือถ้าจะให้ใส่ชุดว่ายน้ำโพสต์อยู่ริมสระที่บ้านเฮ้ยมันดูธรรมดาโลกมันไม่จำ
แม่เนยเลยอัพเลเวลแบบนี้ค่ะ
ทำเอาสามีถึงกับเหลียวหลังกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวให้ดูคลิปกันก่อน ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย ไปด้วยเหรอพลอย

ยวจนคอเคล็ดแล้วนะเห็นคุณพ่อไหม

เพราะว่าไอ้ฮูลฮุบเนี่ยมันต้องใช้การทรงตัว

ดิฉันว่าคุณสามีไม่ได้กลัวคุณเนยตกน้ำ
แต่ตะลึงในความแซ่บของภรรยา
ใช่หลายคนเนี่ยโฟกัสที่หุ่นของแม่โอ้โห
สองแล้วนะ หุ่นยังแซ่บขนาด นี้ ก็ นางโพสต์เองบอกว่าลูกหลัวแบบว่าอึ้งไปเลยอึ้งคาจะไปเลยอุ้มลูกอยู่ว่าต้อง จนเหลียวหลังเลยอะคุณดูสิอะดูภาพสามีซะก่อน คุณผู้ชมขอส่งเข้าประกวดอีก
หนึ่งคนคนนี้ก็ต้องเหลียวหลังเหมือนกันนะคะนั่นก็คือคุณบุ๊กโกะของเรานั่นเองนะจ๊ะ

เอออะฟาด

ก็ได้ คุณผู้ชมนะ เอามาดูต่อ นะ ค่ะ